เหตุการณ์บนท้องถนนนะฮะแถวถนนรัฐนาธิเบสนะครับ
นทบุรีนะครับมีแท็กซี่คันหนึ่งไปเฉียวชนรถเก๋ง
นะทีแรกก็ดูเหมือนว่าน่าจะจบลงด้วยดี
ค่ะก็มีการยกมือไหว้ขอโทษขอโทษกัน
คือโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ลักษณะคือเมามาเลยล่ะ นะ ค่ะ
ยกมือไหว้แล้วแต่สุดท้ายไม่จบฮะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะ

ล็อกรถดิ เพชรช่วยด้
ครับพี่พอดีผมโดนรถชนพี่ กรุณาถือสายรอสักครู่ ใช้ บริการ สายระบบจะโอนสายทันทีที่สายว่าง ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง ล็อกรถยัง ล็อกแล้ว อเล็กเจเดต อยาก control ได้เหมือนผมไหม จะขับรถ ไปเร็วๆไปเลยเดี๋ยวค่อยคุย

สุดท้ายเจ้าของรถ ที่ถูกชนเนี่ยต้องถอยหนีแล้วออกไปก่อนนะฮะ
ทีแรกเนี่ยดูเหมือนว่าเออโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้ที่เมาลงมาด้วยนะฮะ
เฉียวกระจกมองข้างเขาแล้วก็จอดเคลียร์ข้างทาง
ยกมือวงยกมือไหว้บอกขอโทษทีผมจะรีบไปรับเมีย
ให้เรียกประกันแต่ช่วงรอประกันกันอยู่ในรถอะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะนี่ว่าอยู่เนี่ยเห็นไหม
ช่วงที่รอประกันกันอยู่เนี่ยฮะลงมาจากรถแล้วก็อย่างภาพที่เห็นเลยครับ
มาเตะรถเขานะ ถือมีดมาฟันหน้ากระโปรงรถเขาด้วยนะครับเข้ามา
เหตุการณ์เกิดขึ้นหก ตุลาคม ช่วงสามทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ง่วง เร็ว มันถึ
คือทางเจ้าของรถเนี่ยก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
เพื่อให้ติดตามตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้มาดำเนินคดี
เขาบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดจะโมโหเนี่ย
เอามือทุบรถผมถีบรถผมยังพอเข้าใจ
ยังพออภัยแต่นี่ถือมีดลงมา เจตนาฆ่ากันชัด
ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในรถจะเป็นยังไง
นี่ฮะวันนี้เราตามเจ้าของรถคันนี้จน เจอแล้วนะครับท่านผู้ ชมครับ ไปเร็วๆ ไปเลยเดี๋ยวค่อยคุย
เขาชื่อว่านายวัชรศักดิ์วิจิตการนะครับ
โอ้โห มีดฟันไปเนี่ยฮะ กระโปรงหน้ารถ
นี่เป็นรอยบุบแบบนี้เลยนะครับยังมีรอยอยู่เลยนะฮะ
แล้วที่ขอบกระจกหน้ารถด้านซ้ายนี่ก็มีรอยเฉียวชนนะครับ
เขาเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถไปกับแฟนนะครับ
แล้วก็มีหลานอีกคนนึงเป็นเด็กหญิงอายุสิบขวบ
จะไปตลาดก็ขับไปตามเส้นทางถนนรัฐนาธิเบส
ไปถึงสะพานข้ามแยกไซม้าท่าอิด
ก็มีแท็กซี่สีเขียวเหลืองตามที่เห็นในคลิปนะฮะ
ทะเบียนมมดชดาหกเก้าห้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
นี่คันนี้ครับ ขับมา เฉียวตรงกระจกมอง ข้างด้านขวาของเขา ถือมีดมากับมัน ล็อกตัว พี่ taser ด้วย
มันก็พังเสียหายเขาก็ขับรถตามนะครับ
แล้วก็ตามไปบอกอะบอกว่าเออพี่เฉียวชนรถผมนะ

พอจอดเข้าข้างทางก็อย่างที่เห็นในคลิป

ตอนที่อยู่ ในรถ โทรศัพท์ เรียกประกัน กันอยู่เนี่ยไป เร็วๆ ไปเลย เดี๋ยวค่อยคุย

คือทีแรกเนี่ยตั้งใจเหมือนกับจะมาฟันเขากับแฟนที่อยู่ในรถด้วย
ดีที่อยู่ในรถกันนะครับก็เลยฟันที่กระโปรงหน้ารถอย่างเงี้ยนะฮะ
พอตามเขาไปอะครับแล้ว เขาก็จอด ตรงสถานีไซม้า
เราก็จอดลงไปคุยกับเขา แล้วเราอะกำลังจะโทรเรียกประกัน
คือเขาลงมาเขามีอาการเมา
พอพอเราจะเรียก จะเรียกประกันเนี่ยเขาก็เกิดอาการไม่พอใจ
เขาก็เลยเดินกลับไปที่รถแล้วก็คือเหตุการณ์มันเกิดไว้
แล้วเขาก็หยิบมีดออกมาแล้วเขาก็โหกเวกไว
ทีนี้แฟนก็ถอยขึ้นรถเขาแฟนก็ให้ผมขึ้นรถ
แล้วเขาก็เดินมาฟันที่หน้ารถ
โอ้โหนี่ฮะ น่ากลัวจริงๆนะครับ ค่ะ
ทางเจ้าของรถเข้าไปแจ้งความที่สพบางศรีเมืองที่นนทบุรีแล้วนะครับ
เพื่อให้ติดตามตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้มาดำเนินคดีนะครับ
นอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถเขาแล้วเนี่ย
เรื่องของอันตรายนะ

ถ้าสั่งเมาแล้วก็ไปหาตำรวจสพบางศรีเมืองหน่อย

อยู่ดีดีพี่ถึงปี๊ดขึ้นมาขนาดนั้น นะ สิ
เพราะว่าคนเขาก็เป็นห่วงกัน
ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นโชเฟอร์แท็กซี่จริงหรือว่าเอารถใครมาขับ
แต่ถ้าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่แล้วคุณมีลักษณะอาการแบบนี้เนี่ย